ในรถนั้นมีผู้โดยสารอยู่สิบกว่าคน

ขับตามรถคันหน้าแต่คันหน้าเบรกกระทันหัน
แล้วกระบาดที่มาข้างหลังเบรกไม่ทันชนโครม
นักเรียนที่อยู่ท้ายสุดเนี่ยขาขาด

หนักมากคือก็ด้วยความที่ยืนอยู่ท้ายรถสองแถวนะอันนี้คันที่ไปชนนะครับ
เหตุการณ์มันเกิดขึ้นช่วงบ่ายคุณผู้ชมรถกระบะอีซูซูสีบรอนสี่ประตูพุ่งชนท้ายรถสองแถว
หาดใหญ่สะพานไม้แก่นบนถนนสายเอเชียนะฮะอำเภอนามหม่อมจังหวัดสงขรา
ฝั่งขาออกไปทางอำเภอจนะนะฮะ ตำรวจสภ.นาหม่อมพร้อมกับพนักงานสอบสวนลงพื้นที่ไปตรวจสอบ
มีผู้โดยสารนั่งรถสองแถวมารวมทั้งหมดคนขับยกคันเนี่ยสิบเจ็ดคนบาดเจ็บทั้งหมด
ส่วนใหญ่ก็เป็นนักเรียนนะฮะของโรงเรียนหาดใหญ่วิทยาลัยสอง
แล้วก็นักเรียนวิทยาลัยเทคนิคหาดใหญ่อาการหนักสุดคือคนที่ยืนอยู่ท้ายรถเป็นนักเรียนชายสามคน
นักเรียนหญิงหนึ่งคนโหนอยู่แล้วก็นั่งอยู่ท้ายรถ พอรถกระบะมันกระแทกเข้าไปเนี่ย
อัดอะ คุณขาขาดอะ เนี่ยเป็นภาพที่โอ้โหมันน่ากลัวเหมือนกันนะ
สลดใจมากนะนักเรียนชายคนนี้เขาโหนอยู่นะขาขาขาดเลย
และน่องเขาติดอยู่กับท้ายของรถนะเป็นนักเรียนชายชั้นมห้าของโรงเรียนหาดใหญ่วิทยาลัยสอง
กู้ชีพมัชิมาและหน่วยกู้ชีพทุ่งขมิ้นต้องช่วยลำเลียงคนเจ็บทั้งหมดเนี่ย
ส่งโรงพยาบาลเป็นการด่วนแล้วก็โดยเฉพาะน้องคนนี้อาการหนักมากนะครับ
ส่วนกระบาดที่พุ่งชนจอดอยู่กลางถนนกระโปรงข้างหน้ารถพังยับเยิน
คนขับคือนายอภิวิทย์ศรีลาโพอายุสามสิบสี่ปีแล้วก็มีภรรยานั่งอยู่ด้วย
เจ็บทั้งคู่เหมือนกันเพราะก็กระเด็นจากการกระแทกรถสองแถวข้างหน้านะครับ
พุ่งลงไปอยู่ในคูริมถนนนะฮะแล้วก็มีคนขับอีกคนนึงซึ่งเป็นสองแถวเนี่ยนะก็ปลอดภัย
นะก็คือนายดอเลาะหวังมือซาอายุห้าสิบสองปีนะครับ
จากการสอบสวนหนึ่งในนักเรียนชายที่บาดเจ็บที่อยู่ในสองแถวเขาก็บอกว่าขณะที่เกิดเหตุเหมือนกับว่ารถสองแถวกำลังจะเบรกเพื่อรับผู้โดยสาร
แต่รถกระบาดที่วิ่งตามหลังมาเบรกไม่ทันพุ่งชนท้ายอย่างแรงครับทำให้เพื่อนนักเรียนห้าคนที่ยืนอยู่ท้ายรถบาดเจ็บสาหัส นะฮะก็ค่อนข้างจะหนักเหมือนกัน
ล่าสุดนะครับวันนี้ทราบว่าสาเหตุของการเกิดอุบัติเหตุนั้นไม่ใช่แค่สองแถวจอดรับผู้โดยสารนะครับแต่ว่ามันมีกระบะที่ขับอยู่ข้างหน้ารถสองแถวเบรกแบบกระทันหันทำให้สองแถวนั้นเบรกตามแต่มันไม่ทันนะคุณผู้ชมคือระยะมันกระชั้นชิดแล้วก็มีกระบะที่ขับตามหลังมาก็มาด้วยความเร็วก็เบรกไม่ทันก็ชนเข้าไปครับจนทำให้มีคนเจ็บแล้วก็ มีขาขาดตามที่เกิดขึ้น